มาดูน้องบลุ๊กลินลูกชายของคุณพ่อเวย์กับคุณแม่นานากันหน่อยคุณผู้ชม
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องน่ารักระหว่างที่น้องเนี่ยต้องกักตัวไปพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่
เป็นภาพที่เขียนด้วยลายมือแบบบรรจงของน้องบุ๊กลินเลยเป็นภาษาไทยนะคะ
เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังแบบเป๊ะเลยนะไม่รู้ว่าจะเหมือนน้องบุ๊กลินหรือเปล่า

โควิดในไทยวันนี้ หก เมษายนติดเชื้อเพิ่ม สองร้อยห้า

ผมจะทำอะไรดีที่ไม่เบื่อ
ผมจะเรียนออนไลน์เหล็กใช้

ผมจะหัดทำกับข้าวกินทำไข่จวย

ผมจะซ่อมตีกลอง
ผมจะทะเลาะกับบีน่านิดนึง

ผมจะช่วยลีดผ้าเกะของ

และสุดท้ายขอให้ผมพ่อผมแม่ผมพี่ผม

น้องบลุ๊กลินเนี่ยเรียนโรงเรียนอินเตอร์

แต่น้องยังเด็กก็พยายามหัดเขียนอ่านภาษาไทยอยู่

ใช่แต่ก็ได้เห็นถึงความตั้งใจของน้อง

แซวแล้วก็เอ็นดูในความน่ารักของน้อง

ใช่ค่ะเห็นแล้วก็อยากกินข้าวไข่จวยเหมือนกัน

พูดเหมือนน้องบรุ๊คลินนะฮะ